เร็วอย่าช้ามานะแม่นานวลยาว
คนไหนลุกขึ้นขยับลุกขึ้นขยับ
ขยับขยับขยับ เออเธอไปเจอพ่อเอกมาใช่ไหมเนี่ย
กำลังจะถามว่าแหมต้นฉบับอายเลยนะ
ฉันร้องหลบลิขสิทธิ์จ้าเพราะว่าอะไรร้องมาขนาดนี้

เรือนขวัญเนี่ยตรากตรำเดินทางไปถึงอาณาจักรศรีวิชัย
เข้าตัวอีกแล้ว เธอตักตำอะไรเห็นแบบอยู่กับผู้ชายเต็มไปหมด แดนเซอร์กล้าม เธอ enjoy มากเลยนะ

ไปถึงบ้านพี่เอกชัยศรีวิชัยคุณผู้ชมค่ะ
ไปล้วงไปลึกแดนเซอร์เขา

จะเป็นยังไงมาไปติดตามกันดีกว่าค่ะ
กับเรือนขวัญเอ็กเอกชัยศรีวิชัย
วันนี้มาสมัครเป็นแดนเซอร์ของวงศรีวิชัยโชว์ค่ะ
ได้ข่าวว่าเขารับแต่แดนเซอร์ผู้ชาย

พระเอกจ๋าพระเอกจ๋า

อะไร มีไรมีไร ว้

โอ้ยผมหาตรงนี้ผมเมนมงหมอลำ
เอ้าไม่ใช่คนใต้เหรอเนี่ย

น่ะ เอามันยุคมันเปลี่ยนนะเด้

ต้องผู้ชายแล้วก็ต้องหล่อแล้วต้องซิกแพค
แน่นด้วย พูดมาขนาดเนี้ย อยากเห็นแล้วค่ะ ว่าแดนเซอร์วงศรีวิชัยโชว์เนี่ยจะเป็นยังไง พ่อเอกพาหนูไปหน่อยได้ไหมคะ เออเดี๋ยว อ่า ไปดิ ออกไป

อ๋อเข้ามาเชิญเชิญเชิญเชิญเชิญไป
ศรีวิชัย ชื่อนี้มี แต่ความ ร่อยจัง อู้ สร้างหล่อจังเลยโอ้ยคนนี้หล่อ อะ เออ
ปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเพลงมาตลอดชีวิตเลยคุณผู้ชมค่ะ
เลือกใช้แดนเซอร์หลักเป็นผู้ชาย
หล่อทั้งล่ำทั้งหน้าตาดีมีซิกแพค
ขึ้นเวทีสร้างความปั่นป่วนมวลท้องให้แฟนมานักต่อนักแล้ว
เรื่องมันเกิดจากการไปทำรายการลูกทุ่ง
แล้วประทับใจผู้ออกแบบท่าเต้นอย่างครูโจ้

มีความแตกต่างจากคนอื่นจ้ะ
เห็นแกทำโชว์ซึ่งใช้คนไม่เยอะแล้วใช้ผู้ชายเต้น

อยากอยากใช้ผู้ชายเต้นทั้งหมด

พ่อคะพูดเฉยมันไม่เห็นภาพ
หนูขอตัวอย่างแดนเซอร์สักหนึ่งท่านได้ไหมคะ
ที่แบบเด็ดเลย

หุ่นคัดมาแล้ว สวัสดีครับ พี่เบนซ์มานี่ก่อน สวัสดีครับ
ว้า ว ค่ะ โอ้โห สุดยอดเป็นไงคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากครูเบ้นแล้วยังมีน้องแดนเซอร์หน้าตาดีหุ่นด้วยนะคะ

น้องสองจบเอกณตสินสากล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
เป็นแดนเซอร์มา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว ส่งตัวเองเรียน
แล้วก็ตอนนี้โอ้โหเพิ่งโสดหมาดด้วยนะจ๊ะสาว
บอกไว้นิดนึงก็ละกันคนต่อมาดีกว่า
น้องเวทค่ะเอกนาฏศิลป์และก็การละครมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
คนนี้เมาส์กับป่าด้วยนะคะงานไม่ขาดเลย
แล้วก็มิตรภาพเนี่ยดีเสมอเลยถ้ามาอยู่แบบศรีวิชัยแบนแบบนี้เนาะ

คุณแม็กซ์ค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยบูรพาคณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ
คนนี้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ ว้าว
เป็นนักกีฬาลีลาศด้วยนะคะประวัติไม่ธรรมดา
ต่อไปดีกว่าพี่ใหญ่กับน้องเล็ก
อันนี้น่ารักมากเป็นฝาแฝดคุณผู้ชม
เจ้าของกิจการสเต็กลุงหยิกสระบุรีนะคะ เคยนั่งรถไฟไปกับสระบุรีเพื่อมาทำงานกับพี่เอกที่กรุงเทพด้วย ใจมันรัก อะเนาะขนาดเป็นเจ้าของธุรกิจแต่อยากจะเต้นด้วยอะเออลดลดลดเออ ใจมัน รัก จริงๆ คุณผู้ชมคะกว่าจะดูดีได้แบบนี้ต้องมีระเบียบวินัยในการ
ดูแลตัวเองนะออกกำลังกายควบคุมอาหารค่ะ
ตอนขึ้นเวทีมันจะได้ดูดีใส่ชุดโชว์แผงอกมันจะได้ไม่เขินนะคะ

เปลี่ยนเรื่องของชุดการแต่งตัว
ว่าเราไม่ควรใส่ขนนกละ

เพราะเนื่องจากว่าท่าเต้นของครูโจ้เนี่ย

ใช่แล้วก็ใช้ขนไก่มา
ครั้งแรกเลยที่เปิดวง วันที่สองมีคนด่า ค่ะ
อ้าวด่าทำไมอะพ่อ อ่า
ก็จะเป็นประมาณลูกสาวหัวโปกกระโหลกควายของเรานี่แหละ
ไปดูว้ายไม่ดูแล้ววงศรีวิชัยโชว์

โอ้ยชอบอลังการอะไม่มีขนนกให้ดูอะ อ่า
ทีนี้ ป๋าก็ออกหน้าเวทีก็ก็ด่ากลับเลย
เอาด่าว่าอะไร อ่าไม่ดูก็ไม่ต้องดู
ทำไมคนเรามันต้องย้ำอยู่กับที่
เออ มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เออ
ก็เปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนแนวบ้าง

แต่ว่ายังใส่ใจผู้บริโภคเหมือนเดิมนะคะ
คุณพ่อบอกว่าเทรนด์ตอนนี้ชายงามมันขายได้
อันนี้เรื่องจริง เออนะคะ มันก็แบบว่าเออดูเป็นแบบว่ากำยำสวยงามแบบนี้เอ้ย เราก็ชอบมองนะ
กำไรคนดูนะคะพ่อเอกบอกว่าการใส่ขนนกเนี่ยมันไม่เอื้อต่อท่าเต้นที่แข็งแรงแล้วก็ธรรมะทแมง
อยากจะได้อะไรใหม่เป็นเรื่องธรรมดาบางคนชอบบางคนไม่ชอบ
แต่พ่อเอกเนี่ยยังมองโลกในแง่ดีนะพยายามตั้งใจทำงานต่อไปค่ะคุณผู้ชม
ไอการแอนตี้ของคนหนึ่งคนวันนั้นอะ มันทำให้ให้คนอีกหลายคนตาสว่าง
คำว่าวัฒนธรรมมันไม่หมายถึงต้องรำไทยตลอดเวลา
คำว่าวัฒนธรรมมันต้องร่วมสมัย คำว่าวัฒนธรรมเอาอย่างนี้ อืม
วัฒนธรรมของแต่ละช่วง มันบอกสังคมของแต่ละยุค ค่ะ
ให้จำไว้เลย ไม่งั้น ถ้าเรายึดถือคำว่าวัฒนธรรม
เราคงต้องลำโขนกับตะเกียงอยู่ตลอดเวลาไหม สมเด็จพระนางเจ้าท่านยังรับสั่งว่า อืมอืมอืมอืม
โขนสมเด็จ ต้องไปปักชุดให้มันเพิ่ม ให้มันมีเลื่อมให้มันมีเพชรขึ้น
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราเล่นกับจอ แอล อี ดี แล้ว เราเล่นกับไฟ แอล อี ดี แล้ว
เราไม่ได้ลำกับแสงเทียนแสงใต้แล้ว เหมือนกัน ว่าทำทุกอย่างต้องร่วมสมัย
พ่อเอกค่ะพ่อเอกมองวงศรีวิชัยโชว์อนาคตไว้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆตัวพ่อเองอายุมากแล้ว ก็ไม่ได้คิดถึงว่าอายุงานมันจะไปได้ยาว
สักขนาดไหน แต่วันนี้ณชั่วโมงนี้แฟนคลับเขาตอบรับกับเทรนด์แบบนี้
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆลูกทำไปเรื่อยๆเมื่อวันหนึ่งที่เราต้องส่งไม้ให้เด็กรุ่นใหม่ต่อ
ก็เด็กพวกนี้เขายังมีอายุงานของเขาเป็น ยี่สิบ ปีสบายๆแล้วยิ่งยิ่ง
ยิ่งอายุมากเขายิ่งเก๋า ใช่แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็โตขึ้นมาอีกเยอะๆ อ่าประสบการณ์เยอะ
พ่อมองว่า ทิศทางเนี้ย ผมว่ามันแค่เริ่มต้นนะลูก เรามาดูจากหนัง
มาดูจากบาร์โฮส มาดูจากอะไรต่างๆ มันเพิ่งเริ่มปีนี้ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยยังสบายๆให้อีกสิบปี
กูอาจจะนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วตอนนั้นน่ะ
อย่าเพิ่งไปคุยกับรากมะม่วงเลยพ่อค่ะ เออนะคะขอ เออ
โทษนะคะเมื่อกี้พ่อเอกพูดไม่ได้โฟกัสเลยฉันเมากล้ามนะคะ
ครูเบ้นอยู่โอ้โหแผงอกขาวเชียว เออนะคะก็เลยแบบว่านี่ ยิ้มเป้ยๆไปเลย
ดิฉันเนี่ยขอสมัครเป็นแดนเซอร์ของเขาก็มีการออดิชั่นกันเกิดขึ้นนะคะ
แต่ถามสรุปเลยได้ไหมพ่อพ่อพ่อรับหนูไหมพ่ออยากจะรับหนูไหม
เข้าวง พ่อบอกอืมคิดหลายทีแล้วอย่าเลยดีกว่าไม่เอาแล้ว พ่อเต็มแล้วด้วย เออ เออ
คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นภาระแขกรับเชิญทุกเทปเลย
ต้องหาข้าวหาปลามาให้เราได้คาทานกัน
เราได้นี่พี่แยมลงมือทำกับข้าวมีน้ำพริกปลาทอดไตปลา
แล้วก็แอบกระซิบมาว่าด้วยนะคะเคล็ดลับความอร่อยคืออะไรรู้ไหม
เอกอร่อยน้ำพริกแกงของพ่อแกนั่นแหละเออนะคะ
เพราะว่าอะไรแกบอกว่าต่างคนต่างทำงาน
แต่ตอนนี้แกปรับเปลี่ยนวิถีการทำงานไง